ผู้ชายอายุ แปดสิบห้า ปีคือเขาเป็นอัลไซเมอร์
แล้วก็หายไปจากบ้านพักท้ายที่สุดแล้ว
ไปเจอว่าเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะคะ
ทีนี้เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีโรคประจำตัว
อาจจะเป็นลมหมดสติแล้วก็ล้มลงไปในทุ่งนา
ที่มันมีน้ำขังอยู่แล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรท่าตูมก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ให้มาตรวจสอบว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในทุ่งนา
ด้านหลังของหมู่บ้านบ้านตูมที่หมู่หนึ่ง

ทีนี้ต้องมีการประสานกันกับแพทย์เวร
จากโรงพยาบาลท่าตูมจากกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จุดตรงนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าสิบเมตร
แล้วก็ไปเจอศพนายสมินสุภาพอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ
สภาพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ในทุ่งนา
แล้วน้ำท่วมสูงระดับหัวเข่า
โดยลูกสาวของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเป็นโรคอัลไซเมอร์
เป็นความจำเสื่อมพ่อจะชอบเดินออกจากบ้านไปทุ่งนาหลายครั้ง
บางครั้งก็หายไปเป็นเวลานาน
ช่วงบ่ายเมื่อวานพ่อก็เดินออกจากบ้าน
หายตัวไปนานจนลูกสาวบอกว่าผิดสังเกต
ตอนแรกเนี่ยลูกสาวคิดว่าพ่อจะไปเที่ยวบ้านญาติ

แต่เอ๊ะดูแล้วบ่ายสองโมงพ่อก็ยังไม่กลับมา
ลูกสาวก็เลยไปตามหาที่บ้านญาติ
แล้วก็ไปหาที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ไปเจอเป็นศพพ่อค่ะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านทราบ
แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
คาดว่าผู้ตายน่าจะมีโรคประจำตัวอยู่
อาจจะเป็นลมหมดสติแล้วก็ล้มหน้าคว่ำลงไปในทุ่งนา
ที่มีน้ำขังจนทำให้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปยังโรงพยาบาล
ให้แพทย์ได้ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะ